ท่านผู้ชมครับมีควายตัวหนึ่งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ มันโชคร้ายมากนะครับมันถูกรถชนซ้ำถึงสองคัน
อาการเนี่ยหนักแต่ โชคดียังไม่ตายแล้วก็ตามสูตรเลยนะ ค่ะ
คือเจ้าของเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้ ไม่มีใครออกมารับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณทุ่มหนึ่งของ เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายนางรองบุรีลำขาเข้าจังหวัดบุรีลำนะครับ
ควายที่ถูกชนเนี่ยเป็นควายตัวเมียน้ำหนักประมาณหกร้อยกิโลกรัม
มีร่องรอยของการถูกชนไม่สามารถลุกยืนได้นะครับใกล้ใกล้กันก็มีรถ
กรยานยนต์ตกอยู่ข้างทางนะครับแล้วก็มีรถตู้ที่พังเสียหาย
ด้านหน้าเนี่ยพังทั้งแถบอยู่คันหนึ่งนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับ
ตำรวจสพนางรองแล้วก็ชุดกู้ภัยก็มาช่วยเหลือเจ้าควายตัวนี้
เอารถยกมายกเคลื่อนย้ายควายตัวนี้เพื่อเอาไปรักษาพยาบาล
ก็เป็นไปอย่างทุลักทุเลหน่อยเพราะว่าน้ำหนักมันหนักมาก
แล้วมันก็ไม่ยอมลุกขึ้นเพราะว่ามันบาดเจ็บไปทั้งตัว
ค่ะ หนักตั้งหกร้อยกิโลกรัม
เนี่ยฮะ อืม โอ้โหกว่าจะเอาขึ้นไปได้ ค่ะ
ใช่ไหมโดนคอมันก็เจ็บโดนขาโดนลำตัวอะไรมันก็เจ็บ
ทุลักทุเลสงสาร เห็นไหม มันก็ยืนแทบไม่ไหวอะแล้วตัวใหญ่ด้วย
เจ้าหน้าที่จากสำนักงานประสุทธิ์อำเภอนางรอง
ก็มาตรวจดูอาการบาดเจ็บของควายตัวนี้นะครับ
ซึ่งก็มาฉีดยามาพ่นยาแก้ปวดให้มัน
พบว่ากระดูกสะโพกหักหลุดเคลื่อน
แต่พอให้ยาแก้ปวดแล้ว แม่ควายตัวนี้ก็สามารถลุกขึ้นยืนได้
แต่เดี๋ยวต้องรอดูอาการพรุ่งนี้ก่อนนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
แต่ที่เขาเรียกกันว่าเป็นแม่ควายควายแม่ลูกอ่อน
ก็เพราะว่าตอนที่มาช่วยรักษาอาการบาดเจ็บของมันเนี่ย
พบว่ามีน้ำนมไหลออกมาจากเต้านมของแม่ควายตัวนี้
แสดงว่ามันต้องมีลูกอย่างแน่นอนต้องมีลูกอ่อนด้วยนะครับ
อาการบาดเจ็บของควายตัวนี้พบว่ามีบาดแผลที่คอขาหลังซ้ายกลางลำตัวกระดูกสะโพกเคลื่อน
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือจนมันสามารถลุกขึ้นยืนได้แล้วในตอนนี้
ถ้าหลุด เราไม่สามารถเข้าเฝือกได้และไม่สามารถดึงเขาได้ แต่ถ้ามันหักแถวเนี้ยเราก็เข้าเฝือกได้ แต่คง เดี๋ยวรอดูอาการถ้ามันแค่เคลื่อนนิดหน่อย ยาที่ฉีดช่วยได้เยอะนะครับ
ถ้ามันพยุงตัวเองได้ ก็ภาวนาว่ามันไม่หนัก
ส่วนในที่เกิดเหตุที่มีรถอยู่สองคันนะครับควายตัวนี้มันถูกรถตู้ชนก่อน
จักรยานยนต์ก็ชนซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งที่พังเสียหายนะครับ
จักรยานยนต์เป็นของนายพงดันัยสังขวุฒิชัยกุลซึ่งบาดเจ็บเล็กน้อย
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
บอกว่าขับรถมาจากจังหวัดสะแก้วจะเดินทางไปทำธุระที่จังหวัดมุกดาหารมาถึงจุดเกิดเหตุ
ถนนมืดไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างไม่เห็นว่ามีควายอยู่ข้างหน้า
ก็เลยชนแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ
ก่อนที่จักรยานยนต์จะมาชนซ้ำควายอีกครั้งหนึ่งตอนที่มันล้มอยู่นะที่ถนนนะครับ ค่ะ
แล้วเขาก็เห็นว่ามีควายตัวหนึ่งช่วงเกิดเหตุมันวิ่งหนีเข้าไปในทุ่งนาข้างทาง
คาดว่าคงเป็นลูกของควายตัวนี้นะครับ
แล้วจักรยานยนต์ที่มาพุ่งชนซ้ำเนี่ยจักรยานยนต์ก็ตกลงไปที่ข้างทาง
ไม่เห็นใช่ไหม ตอนนั้น ไม่เห็นไม่เห็นเห็นอีกทีก็อยู่หน้ารถแล้ว เดินมามืดเนี่ยมันมองไม่เห็นเลย แล้ว ทีนี้ก็มืด ด้วย แล้วตอนนั้น ควาย มา ควายมากี่ตัวเดินมา ไม่เห็นอะไรเลย เดินมาสองตัวครับ
ตัวเขาวิ่งไปแล้ว เขาตกใจนะเขาวิ่งไม่รู้ลูกเขาหรือเปล่า
คนที่อยู่บนรถตู้เขาก็มีคนมาด้วยนะครับได้รับบาดเจ็บกันเล็กน้อย
แต่เขาก็ไม่ได้ประสงค์ว่าจะไปโรงพยาบาลอะไร

แล้วก็มอบเงินช่วยรักษาควายแม่ลูกอ่อนตัวนี้เอาไว้สองพันบาทด้วย
ส่วนอาการของควายตัวเมียตัวนี้เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์อำเภอนางรอง
ล่าสุดแจ้งว่าพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
เนื่องจากสามารถพยุงตัวลุกขึ้นยืนได้กินอาหารได้ตามปกติ
แต่ยังต้องอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่สักระยะหนึ่งจนกว่าจะหายดี
ที่น่ากังวลที่สุดในขณะนี้ก็คือเรื่องของลูกควาย ที่มันวิ่งหนีตะเลิศไปอะ
ตอนที่ถูกรถตู้ชนแล้วจักรยานยนต์ชนซ้ำอีกทีนึงอะ
แล้วคนขับรถตู้บอกว่าเห็นลูกควายตัวหนึ่งมันวิ่งเข้า ป่าทุ่งนาข้างทางไปเนี่ยนะ ค่ะ
ไม่รู้จะไปไหนจะมีนมกินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ถ้าใครเห็นเบาะแสลูกควายตัวหนึ่ง
ท่านสามารถแจ้งได้ที่ประสุทธิ์อำเภอนางรองนะครับ
ส่วนแม่ควายตอนนี้มีผู้ใจบุญติดต่อมาแล้ว
บอกว่าเดี๋ยวรับแม่ควายตัวนี้ไปเลี้ยงดูต่อ
จะตั้งชื่อให้ว่าเจ้ามีบุญ

เพราะว่าเจ้าของควายก็อาจจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาด้วย

ทำให้เสียทรัพย์เพราะรถคันอื่นเขาก็ได้รับความเสียหาย